ท่านผู้ชมครับตามต่อเรื่องนี้กันหน่อยนะครับเรื่องของคุณบินบรือฤทธิ์นะครับ
พระเอกดังกู้ภัยใจพระนะฮะหลังจากที่เมื่อวานนี้ไลฟ์เฟซบุ๊ก
บอกว่าขอลาออกจากการทำงานกับมูลนิธิร่วมกตัญญู ก็สืบเนื่องมาจากการไปให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับ ค่ะ
มีคนไปชูนิ้วกลางเนี่ยโอ้โหถ้าเจอเนี่ยจะตบให้นะครับ
ก็ต้องออกมาชี้แจงกันว่าในความหมายเนี่ยเป็นแบบไหนอย่างไร
แต่เพื่อจะได้ให้ทางร่วมกับตันยูเนี่ย
ไม่ต้องถูกต่อว่าต่อขานไปด้วยก็เลยขอลาออกก็แล้วกัน
นะฮะล่าสุดวันนี้

เป็นภาพใบหน้าของคุณบริฤทธิ์นะครับแล้วก็มีข้อความออกมาเยอะยาวเหยียดทีเดียวนะครับ
ข้อความเนื้อหาต่างที่ออกมาเนี่ยนะครับ
ก็คือการชี้แจงเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น
ใจความสำคัญก็คือขอขอบคุณทุกคนที่ปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์
แล้วก็ยืนยันว่าไม่ได้สร้างความแตกแยก
อยากจะสร้างความรักที่มีต่อชาติศาสนาองค์พระมหากษัตริย์ให้สืบต่อไปจนชั่วลูกหลาน คุณบินยังบอกว่าถึงเวลาแล้วที่ต้องแสดงให้เห็นว่ายังมีคนไทยอีกหลายสิบล้านคนที่ไม่เห็นด้วยกับการกระทำ
อย่างเช่นไปยกนิ้วกลางให้กับขบวนเสด็จ
การฉีกพระบรมชายาลักษณ์การเอารูปพระมหากษัตริย์ไปแปะไว้ข้างบันได
เขียนข้อความหยาบคายการทำคลิปล้อเลียน
จาบจ้วงด้วยถ้อยคำหยาบคายสกปรก
เพราะฉะนั้นนะครับคุณบินบอกว่าทุกวันนี้เนี่ย

หาว่าคุณบินเนี่ยนัดให้ออกไปแบบนั้นนัดให้ออกไปแบบนี้
ขออย่าไปเชื่อนะฮะ
มีเพจปลอมเยอะมากนะครับเพจบินบรรลือฤทธิ์เนี่ย
จะต้องมีคนที่ติดตามเนี่ยประมาณเก้าล้านกว่าคน
แล้วก็ย้ำว่าถ้าจะออกมาเนี่ยก็คือวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพัน
เวลาสิบหกนาฬิกาให้ไปเจอกันที่วัดพระแก้ว
พร้อมกับทิ้งข้อความว่าใส่เสื้อเหลืองชมพูงามจับตานะฮะ
นี่ครับคนที่เห็นโพสต์นี้ของคุณบินบรือฤทธิ
หลายคนก็เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจอย่างมากมาย
บอกว่าจะยืนเคียงข้างกับกู้ภัยใจพระสุภาพบรุษที่ชื่อบินบรือฤทธิ์
คนที่เขาไม่เห็นด้วยเห็นต่างอันนี้ก็มีอันนี้ก็ต้องยอมรับนะครับ
วันนี้นะครับเราก็พยายามติดต่อคุณบินนะครับ
แต่ว่าไม่ได้รับสายนะฮะตามข้อมูลก็คือเหมือนกับว่าไปงานอยู่ที่พระนครศรีธุยานะครับ
แต่คนใกล้ชิดบอกว่าตอนนี้สภาพจิตใจของคุณบินก็ดีขึ้นนะครับ
พร้อมจะช่วยเหลืองานสังคมต่อไปแม้ว่าจะไม่ได้อยู่ร่วมกับมูลนิธิร่วมกระตันยูนะครับ
ก็เป็นดาราจิตอาสาอีกคนนึงนะครับ
เป็นรุ่นน้องในมูลนิธิร่วมกับตันยูด้วยนะครับ
บอกว่าเธอก็ขอพูดในฐานะที่เป็นกลางนะไม่อยู่ฝ่ายไหนนะ
ก็อยากจะให้คนที่อาจจะมองภาพของคุณบินในแง่ลบในช่วงเวลานี้เนี่ย
ขอให้มองภาพสิ่งต่างที่คุณบินเนี่ย

แล้วก็เข้าใจเจตนารมณ์ของคุณบินด้วย
หนึ่งอะนะคะที่ที่ตั้งใจทำมาโดยตลอดแล้วเราเห็นเป็นรูปธรรมอะนะคะดังนั้นอย่าท้อในการทำสิ่งดีๆต่อไปอะนะ
นะคะ เพียงแต่ว่าอะไรที่เป็นจุดยืนของพี่เขา แล้วแต่พี่เลยค่ะผมว่าไม่หนีหรอกนะตามนิสัยพี่เขาน่ะแต่แกลงพื้นที่ค่ะ มีคิวล่วงหน้าไว้อยู่แล้วนะคะแต่
ก็มีเรื่องราวนี้ก็คงต้องมีมีนักข่าวโทรไปเยอะแหละติดต่อไม่ได้แหละแต่ดิฉันก็แอบ
ถามอยู่นะว่าเป็นยังไงอะไรยังไงก็มีเครียดคงมีเครียดบ้างค่ะ ส่วนคุณเอกพันธ์วันนี้ไปสุรินทร์นะฮะ

เดี๋ยวถ้ามีส่งมีเสียงอะไรมาเนี่ยเดี๋ยวให้ฟังกันอีกทีนึงก็แล้วกันนะครับ ค่ะ
มีคนที่เขาเห็นต่างตรงจุดนี้นะฮะ
ก็คือนายสมบัติบุญงามอนง

แล้วก็มีภาพของคุณบินในงานเกี่ยวกับกระถิ่นรัชธานนะครับ

ติดใจอะไรแบบนี้หรือเปล่าคะพี่แฮชแท็กบินบรรลือฤทธิ์นะคะ
ก็ไม่รู้ว่าจะสื่อความหมายแบบไหนอะไรยังไงค่ะบังเอิญวันนี้
คุณสมบัติบอกกรลายจุดเนี่ยมาออกรายการถามตรงกับจอมขวัญพอดีเลย
ค่ะ ก็เลยได้ไปถามกันนะฮะคุณสมบัติบอกว่า
ที่โพสต์ไปไม่ได้ตั้งใจจะไปแขวะไปแซะอะไรตั้งคำถามเพราะไม่รู้จริง
ส่วนเรื่องการออกมาให้ความเห็นเรื่องการชุมนุมของคุณบินบรือฤทธิ์เนี่ย
บอกกรลายจุดมองว่า เป็นการกระทำที่ผิดพลาดไปแล้ว
การพูดครั้งนี้พลาดควรจะออกมาขอโทษดีกว่า
ผมไม่คิดว่าแกจะพลาดขนาดนี้นะ
จริงแบบคือผมคิดว่าแกเป็นคนระวังระดับหนึ่งเลยทีเดียว
ผมแปลกใจมากที่ที่แกแบบภาพที่ออกมาเป็นแบบนี้อะไรอย่างนี้
ผมก็เลยสงสัยว่านี่เป็นมันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าเท่านั้นเอง
ไม่รู้นะผมคิดว่าถ้าแกยังเดินต่อไปด้านหนึ่งของผมเนี่ย
ในขณะที่ผมไม่ไม่ได้ยินคำขอโทษแบบแบบชัดๆอะไรอย่างเงี้ยนะ ผมคิดว่านี่แกกำลังปกป้องอีโก้ตัวเอง นี่มุมมองของ นายสมบัติเขานะ นะครับก็มี หมออ้ำหรือว่านายแพทย์อิรวัตรอารีกิจนะครับเป็นอดีตนักร้องนะฮะแล้วก็เป็นผู้ที่เคลื่อนไหว ค่ะ
ทางการเมืองอยู่นะครับวันนี้ได้โพสต์ข้อความใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวนะฮะก็โพสต์โพสต์ยาวเหยียดเหมือนกันนะครับถึงคุณบินบรรลือฤทธิ์นะครับใจความก็คือประมาณว่าทวงถามว่าคุณบินเนี่ยออกไปช่วยเหลือผู้คนทุกหย่อมย่านะครับไม่รู้บ้างหรือว่าตอนนี้สังคมไทยมีความเหลื่อมล้ำ
มากเพียงใดแล้วก็มีข้อความท่อนหนึ่งนะฮะ
ที่บอกว่าหลายครั้งที่พี่ออกตัวแสดงความเห็นสาธารณะออกมาแบบสุดโต่ง
เหมือนคนที่เห็นต่างจากพี่เป็นผักปลาล่าสุดจะตบทำร้ายเด็กลูกหลานเนี่ย
อาจพูดไม่ทันคิดถึงต้องออกมาไลฟ์ประกาศออกจากมูลนิธิ
หรือที่ผ่านมามันเป็นแค่การแสดงหรือตัวตนของพี่ไม่ใช่แบบที่เราเห็นกันแน่
อะไรประมาณอย่างนี้นะครับ แล้วก็นี่โอ้โหอันนี้นี่นะฮะนายอนุสรเอี่ยมสะอาด
ตอนนี้เป็นรองหัวหน้าพักเพื่อไทยนะครับ
โพสต์ข้อความตั้งข้อสงสัยเรื่องเงินบริจาคช่วยน้ำท่วมของคุณบินบรือฤทธิ์นะครับ
บอกว่ามีประชาชนต้องการให้แสดงรายละเอียดบัญชีบริจาคเงินน้ำท่วม
และอีกหลายรายการเพื่อความสบายใจของผู้บริจาค
คือประมาณว่า อยากจะถามว่าถ้าย้อนไปเมื่อ สิบสอง ธันวาคม หกสอง เนี่ย
คุณบินเคยเปิดกับเปิดใจเปิดเผยกับสื่อมวลชนเรื่องเงินบริจาคน้ำท่วม
ตอนนั้นไปช่วยน้ำท่วมเงินบริจาคเยอะแยะเข้ามาเนี่ยสี่ร้อยยี่สิบสองล้านเนี่ย

ตกลงแล้วเนี่ยได้ใช้จ่ายไปแบบไหนอะไรยังไงกันบ้าง
เงินสี่ร้อยยี่สิบสองล้านกว่าบาทผมไม่ได้แตะต้อง
ผมไม่ได้คิดจะเอาใส่ตัวเอาใส่บัญชีเอาใส่แม้แต่เป็นการส่วนส่วนตัวแม้แต่บาทเดียว
ถ้าผมทำอย่างนั้นหรือคิดอย่างนั้นตั้งแต่แรกมีความคิดตั้งแต่แรกขอให้ผมมีอันเป็นไป
ทำอะไรก็ไม่ขึ้นไม่ประสบความสำเร็จไปไหนมาไหนขอให้มีแต่คนคนสาบแช่ง
ไอ้สิ่งที่ผมรู้ว่าเราทำด้วยความบริสุทธิ์ใจ นี่เป็นที่พี่บินเขาเคยยืนยันเอาไว้นะฮะ เราย้อนให้ ฟังอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าตอนนี้ที่ติดตามได้ก็คือจาก เฟซบุ๊ก ที่พี่บินได้โพสต์ล่าสุดในวันนี้ ใช่ ค่ะ นะ